กันหน่อยค่ะผู้ชายคนหนึ่งมีอาชีพตัดฟืนเข้าไปในบ่อลูกรังกะว่าจะไปตัดไม้มาทำฟืน
เขาช็อกค่ะคุณผู้ชมตกใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเกือบเป็นลมลมแทบจับอะ
เพราะสิ่งที่เขาเจอตรงหน้าทราบไหมคะว่าคืออะไร

เฮ้ยนี่มันคือกระโหลกมนุษย์ตอนแรกคิดว่าเป็นกระโหลกสัตว์หรือเปล่า
สุดท้ายต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณนี่แหละกระโหลกนี่แหละ
เป็นชิ้นส่วนของมนุษย์ชิ้นแรกที่เขาไปเจอ

ใช่ค่ะแล้วพี่เบิร์ตก๊อฟรู้ไหมว่า
ต้องใช้เวลาในการหาทุกเศษชิ้นส่วนของกระดูกเนี่ยสามชั่วโมง
เพราะคุณเห็นลักษณะทางกายภาพของจุดที่ไปพบไหมครับ
ลักษณะเป็นเนินเนี่ยความสูงชันสักประมาณห้าเมตรนะ
หน้าผาตรงนี้เนื้อที่ของบ่อลูกรังเนี่ยกว่าสิบไร่
ไร่เนี่ยมันกว้างนะคะก็ไม่รู้ว่าไอ้เศษกระดูกเนี่ยมันกระจัดกระจายไปตรงไหนบ้าง
ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงจึงจะหามาได้ครบทุกชิ้นนะคะ
ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเลยค่ะ
ในการหาเศษชิ้นส่วนเห็นไหมต้องเอามาต่อกันแล้วก็ต้องเรียงกันแบบนี้
ต้องใช้เชือกโรยตัวลงไปนะจากด้านบนลงไปสู่ด้านล่าง
เพราะตรงที่ไปพบเศษชิ้นส่วนเนี่ยคือมันอยู่ด้านล่างไง
กระจายบริเวณขอบบ่อค่ะหากันอยู่สักพักหนึ่งจึงจะครบ
คนที่พบก็คือนายมานพเพชรชรัฐอายุสี่สิบห้าปีบอกว่า
มาตัดฟืนบริเวณดังกล่าวพอเดินเข้าไป
เข้าไปตอนแรกนะก็ยังไม่พบอะไรสักพักหนึ่ง
ไปเจอกระโหลกโผล่มาจากดิน
ตอนแรกที่เห็นคิดว่าเป็นกระโหลกสัตว์
ก็เลยเอาไม้เนี่ยเคลียร์ดู
เอ้าเขียไปเขียมามันคือกระโหลกคน
ตกใจค่ะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
คุณพยาวธาระวรรณจิตผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ทีนี้จากการสอบถามคนในหมู่บ้านตอนแรกคิดว่าเป็นคนในหมู่บ้านใช่ไหม
จากการสอบถามคนในหมู่บ้านไม่มีใครหายตัวไปจากหมู่บ้านนะคะแต่
แต่มันมีคนงานคนหนึ่งชื่อว่าสมพรเสียงกลมหรือว่าต้อมอายุสามสิบสองปี
ต้อมคนนี้คนงานคนนี้เป็นคนที่มาจากที่อื่นแต่มาทำงานแถวนี้
หายตัวไปนานเกือบปีแล้วนะคะ
ตอนนี้ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อญาติของต้อม
ต้อมเนี่ยหายตัวไปจริงหรือเปล่า
ถ้าญาติยืนยันว่าใช่ว่าต้อมเนี่ยหายตัวไป
กระดูกที่พบเนี่ยน่าจะเป็นกระดูกของต้อมผู้ใหญ่บ้านว่าแบบนี้นะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตรวจสอบผลทางนิติวิทยาศาสตร์
เอามายืนยันด้วยนะคะว่าใช่ต้อมจริงหรือเปล่า
ว่าใช่ต้อมจริงหรือเปล่านะฮะแล้วก็ต้องมีการมอบให้ญาติไป
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ครับ